จับได้แล้วนะ ไอ้บอดอะ
ไอ้บ่อจราเข้โชว์ที่ลงแม่น้ำไปนะคุณผู้ชม
จับได้แล้วหลังจากลงไปอยู่ในแม่น้ำปิงห้าวันคุณผู้ชม

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นคณะแสดงสัตว์แสนรู้ที่หลุดจากที่ขัง

ลงแม่น้ำปิงไงเราอ่านมาตั้งหลายวัน
แล้ววัดหูกวางบรรพฤษภิษัยนครสวรรค์สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นู่นน่ะใช่

แล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยหลวงปู่พิมพา
จับได้แล้วไอ้บอดนะที่ริมน้ำอีกฝั่งหนึ่งห่างจากจุดที่หลุดไปร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ทีมจับไอ้บอดเล่าบอกว่า ฮะ มีการ วางแผนกันแล้ว ก็ไล่ตามจับมัน โอ้โฮ ตายแล้ว อืม
ค้นหากันอยู่นานกระทั่งโอ้โหเอาไฟฉายสาดไปคุณผู้ชมครับ
สาดไปปั๊บปั๊บวับวับวับอะไรเอาตามันนี่ก็เลยรู้มันอยู่แถวไหน
จากนั้นก็กะระยะแล้วเอาปืนฉมวกที่ติดทุ่นยิงใส่หางของไอ้บอดครับ
ทำไมยิงใส่หางอะคือเดี๋ยวเวลามันมุดน้ำหนีจะได้รู้ทิศทางมันไง
ซึ่งสุดท้ายมันถูกจับได้ครับปิดฉากภารกิจห้าวันของการไล่ล่า
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายไอ้บอดไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนมันถูกจับ
มันถูกไอ้ยิงปืนฉมวกไปเนี่ยก็เจ็บละแล้วก็ไปขังไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์
คุณผู้ชมเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปดูอาการของไอ้บอดหน่อยดิ
บอกโอ้มันยังแข็งแรงดีนะแต่เรื่องตาบอดบอดจริงไหม

ซึ่งเป็นบ่อที่เลี้ยงจราเข้โดยเฉพาะแล้ว ค่ะ

คณะช้างน้อยแสนรู้โชว์ปันสุขเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของไอ้บอร์ดอะใครมีสัตว์แสดงแล้วมีสัตว์ประเภท
สัตว์คุ้มครองนะ ดูตัวอย่างคุณบุญช่วยเนี่ยโดนไปสองข้อหาคือ
ไม่แจ้งการเคลื่อนย้ายจระเข้ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่และทิ้งหรือปล่อยเป็นอิสระ
ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ